มาดูข่าวอุทาหรณ์นะคะเป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่จังหวัดภูเก็ตมีลูกสองคนค่ะ
ซื้อตู้มาสองหลังเป็นลักษณะของตู้โชว์จะเอามาให้ลูกเนี่ย
ใส่ของเล่นเพื่อเอาไว้โชว์ลูกชอบต่อเลโก้ต่อเสร็จแล้วก็จะได้เอาไปโชว์ไว้ที่ตู้นี้
แต่ว่าเอามาติดตั้งได้สองวันเท่านั้นเอง ตู้ค่ะ พังลงมาทับลูกทั้งสองคนนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดในบ้านจับภาพวินาทีชีวิตของลูกไว้ได้นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพและเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ

จู่มันพังลงมาเลยเนี่ยนะและลูกคนเล็กที่กระเด็นออกมาเนี่ยเป็นลักษณะของตู้เนี่ยมันผลักเขาออกมา
แล้วเขาก็มานั่งอยู่ด้านข้างแต่มีหนึ่งคนคนพี่นะถูกตู้ทับอยู่ในตู้อะค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นช่วงที่ดึงตู้ขึ้นมาพี่คนโตอยู่ในตู้นะคะถูกทับเลยนะคะ
พ่อแม่เนี่ยโหตกใจมากเลยเนี่ยนะคะนี่เป็นคลิปภาพกล้องวงจรปิดในบ้านค่ะ
เขาบอกว่าซื้อตู้นี้มาจะเอาให้ลูกนั่นแหละแต่คาดว่ามันไม่ได้มาตรฐานก็เลยพังลงมา
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามคนที่เอาเรื่องนี้โพสต์เอาไว้นะคะ

บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ต
เล่าว่าได้สั่งซื้อตู้เป็นตู้โชว์เลโก้
มาจากร้านในตัวเมืองสองหลังหลังละ
ไม่ใช่ถูกนะคุณหลังละห้าพันหกร้อยบาท
ซื้อมาสองตู้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่ลูกกลับมาจากโรงเรียน

ลูกดีใจที่เห็นตู้ใหม่
แล้วก็เลยเอาของเล่นที่เป็นลักษณะของเลโก้
ที่เคยต่อเอาไว้เนี่ยจะเอาไปใส่ตู้
เท่านั้นแหละค่ะช่วงที่ลูกกำลังจะจัดของใส่ตู้
ตู้มันล้มลงมาทับลูกทั้งสองคนเลย
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าผิดหวังเสียใจกับคุณภาพของที่ซื้อมาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะรีบโทรศัพท์หาเจ้าของร้านเลย

หลังจากนั้นผู้จัดการร้านก็เดินทางมาที่บ้านนะมาดูค่ะ
พร้อมกับนำข้าวของมามอบให้แต่เขาก็บอกไม่รับไว้
ส่วนช่วงที่ทางร้านมาดูเนี่ยตัวเองก็เลยถามว่า
ช่วงที่ติดตั้งทำไมไม่เจาะผนังยึดน็อตเอาไว้สักหน่อยไหม
แล้วก็อยากจะให้แสดงความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่าเสียหายค่าพยาบาลทั้งหมดนะคะแต่ก็ไม่ได้ขอรับข้อเสนอดังกล่าวอีก
หลังจากนั้นแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ตช่วงค่ำของวันเกิดเหตุ
แล้วก็เอาตัดสินใจนะคะเอาภาพมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
นี่เป็นอาการบาดเจ็บของน้องนะคะก็คือมีลักษณะถูกตู้นั่นแหละ
มันบาดเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจนะ
น้องคงตกใจมากช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และคนที่ตกใจมากกว่าน้องคือคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เรื่องนี้เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คอยากให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าเอามาใช้ในบ้าน
ตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยเพื่อความปลอดภัยทุกครั้งเลย
แล้วก็ฝากไปถึงร้านต่างโดยเฉพาะร้านเฟอร์นิเจอร์
เวลาที่เข้ามาติดตั้งเฟอร์นิเจอร์
ตรวจสอบมาตรฐานของตัวเองก่อนว่า
ติดตั้งแน่นหนาไหมวิธีการติดตั้งมันถูกต้องไหม

ยังไม่ได้มีการเรียกร้องใดกับร้านดังกล่าว
ซึ่งต้องพูดคุยกันในครอบครัวอีกครั้งว่า
หลังจากนี้พอไปแจ้งความไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้างนะคะ

บางร้านเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดนะเวลาที่เอามาติดตั้งที่บ้าน
จะต้องมีการยึดน็อตจากด้านหลังของตู้
ติดกับผนังไว้ด้วยแต่ว่าบางคนเนี่ยคะกลัวบ้านเป็นรู
ก็บอกไม่ต้องไม่ต้องนี่แหละค่ะไม่ต้องก็เป็นแบบ
เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยไปเลยใช่ไหมคะ อะ ใช่